วันนี้คุณผู้ชมส่งไลน์แล้วก็เฟสมาเรื่องของสภาพอากาศมาเยอะเลยครับ
ดังนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันเลยในรู้ก่อน

ทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
อย่างที่ได้เน้นย้ำกันตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า
ในระยะนี้ก่อนที่เราจะเจอลมหนาวระลอกใหม่ที่หลายคนรอคอย
อาจจะต้องระวังเรื่องของสายฝนที่อาจจะมีการโปรยปลายในหลายพื้นที่

ซึ่งแน่นอนถ้าหากเจอฝนแล้วเจอหนาวเนี่ย
สิ่งที่เราจะได้เจอกันจะแตกต่างจากครั้งเมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา

กลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นลักษณะของฟ้าใสโล่งนะครับ
แต่ว่าในช่วงหลังจากนี้เนี่ยถ้าหากหมดฝนกลุ่มนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ
ท้องฟ้าจะอึมครึมอึมครึมจะหนาวแบบอึมครึมอึมครึมโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนนะครับ
เหนือภาคอีสานส่วนภาคกลางเนี่ยก็มีลุ้นที่จะได้เจออากาศหนาวนะครับ
อุณหภูมิจะต่ำกว่า๒๐องศาอีกครั้งหนึ่ง
เหตุการณ์เหล่านี้นั้นจะเกิดขึ้นในช่วงไหนบ้างเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมาและคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
ตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ
กลุ่มฝนบริเวณทางตอนบนอย่างในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะเคลื่อนที่นะครับ
จากก่อนหน้านี้ตกแถวบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกซะส่วนใหญ่
หลังจากนี้ก็จะเคลื่อนไปปีกตะวันออกนะครับ
ส่วนฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
หลังจากนี้ก็จะมีการเขยิบขึ้นไปตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ดังนั้นวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับชาวเหนือฝั่งตะวันออกชาวอีสานตอนบน
ระวังสถานการณ์ฝนหน่อยนะครับ
ซึ่งฝนเหล่านี้นั้นก็ถูกเหนียวนำจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เป็นคลื่นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงก็มีทิศทาง
เคลื่อนที่นะครับหอบเอากลุ่มฝนนั้นขึ้นไปบริเวณทางตอนบนนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากฝนหยุดตกอากาศก็จะเย็นลงนะครับ
ดังนั้นวันนี้เป็นช่วงที่มีคลื่นกระแสลมพาดผ่านอยู่
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความชื้นต่างมีการลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าอาจจะทำให้รู้สึกร้อนอบอ้าวหน่อยนะครับ
ส่วนฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จากก่อนหน้านี้ตกเยอะเลยทีเดียวนะครับ
แถวบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย หลังจากนี้วันนี้เนี่ยนะครับก็จะไปตกแถวบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันซะส่วนใหญ่นะครับ
คลื่นลมวันนี้ยังคงสงบนะครับแต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ใครที่จะเดินเรือโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยต้องระวังครับเพราะว่าคลื่นลมจะแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
เพราะว่าปัจจัยสำคัญครับอย่างบริเวณความกดอากาศสูงก็จะเริ่มมีการแผ่เข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราแล้วนะครับ
ก็จะเป็นกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับก็จะเริ่มมีบทบาทต่อสถานการณ์สภาพอากาศเมืองไทยตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไป
และคาดการณ์ว่าจะยาวไปจนถึงวันที่ สิบสาม นะครับแน่นอนก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนมีอากาศหนาวเย็นนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนล่างคลื่นก็จะแรง นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนสถานการณ์เรื่องของลมหนาวนะครับสีเขียวคือฝน
สังเกตว่าวันนี้มีการกระจายตัวแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือปีกตะวันออกภาคอีสานตอนบนนะครับแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันซะส่วนใหญ่
พรุ่งนี้ฝนตอนบนจะเริ่มหายไปนะครับเพราะว่ามีลมหนาวค่อยแผลลงมาปกคลุม
หลังจากนั้นครับสังเกตดีๆนะครับคุณผู้ชมสังเกตดีๆตัวเลข หนึ่งพันยี่สิบหก เนี่ยนะครับก็จะค่อยๆมีการขยับลงมาเรื่อยๆนะครับ
ถ้าหากบริเวณไหนก็ตามแต่มีเลข หนึ่งพันยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้บริเวณนั้นมีอากาศหนาวเย็นนะครับอุณหภูมิก็จะทำให้จุดดังกล่าวนั้นต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ทีนี้มาดูพื้นที่สีน้ำเงินดีๆนะครับสีน้ำเงินเนี่ยนะครับคืออากาศหนาวจัดนะครับจะค่อยๆมีการเลื่อนลงมาเช่นเดียวกันเลื่อนลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าจะไปแรงสุดในช่วงวันเด็กนะครับก็คือวันที่ สิบสอง
ถ้าหากเราคำนวณไปนะครับวันที่ สิบสอง จะสังเกตว่ามีการแผ่ลงมาเนี่ยนะครับจนถึงบริเวณพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศไทยนะครับแถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน ซึ่งตั้งแต่ตอนบนจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่สีฟ้าๆปกคลุมอยู่ ก็จะมีอากาศหนาวเย็นความเย็น
ที่แผ่ลงมาในครั้งนี้ก็จะดันฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นไปตกแถวๆบริเวณประเทศมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียแทนนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาในครั้งนี้จะทำให้อุณหภูมินั้นมีการลดลงจากเดิมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวคืนนี้มาติดตามกันต่อในจับตาเตือนภัยครับตรวจสอบสภาพอากาศในเมืองไทยแล้วเดี๋ยวไปตรวจสอบกันต่อนะครับกับอุณหภูมิสภาพอากาศในแต่ละเมืองใหญ่ทั่วโลกตอนนี้เขาเป็นอย่างไรกันบ้างและ
นี่สำหรับส่วนใหญ่น่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป